เรื่องของผักแพงเป็นอย่างไรกันบ้าง
หลายท่านส่งข้อความเข้ามาคุยกันตั้งแต่ต้น
บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แค่ผักแพงนะ

เดี๋ยวไปดูพ่อค้าร้านยำปูมาที่สุราชธานี
โพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าโอ้โหผักเนี่ย
เฉพาะผักชีนี่แพงเหลือเกิน กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท โอ้โหคุณมาสอนนะผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเขาหน่อยนะฮะ
สอบถามผู้รู้หน่อยนะครับผักชีทำไมมันแพงขึ้นโหดจังครับ
ตอนนี้โลเกือบสี่ร้อยแล้ว ผมงงมันปลูกกระดินทองคำหรือเปล่าครับเนี่ย
มันแพงเกินเกินกว่าเหตุแล้วครับใครรู้บ้างครับว่าทำไมผักชีมันแพงขนาดนี้
ฮะนี่ร้านยำปูม้าที่สุราธานีนะครับเขาก็ถามคำถามนะ
มีอีกคลิปนึงแม่ค้าอีกคนนึงก็โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
บอกผักแพงอยู่เหมือนกันนี่
รู้จักไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คือขึ้นช่ายนะ

เนี่ย ห้าบาท แต่วันนี้ ไปซื้อที่ตลาด
ทุกคนว่ากี่บาทอะสองต้น ได้มาสองต้นนะ กี่บาทครับ
โลละสองร้อยแปดสิบ สองต้นนี้สามสิบ บาท อือหือนี่ไง นี่ฮะ เพราะฉะนั้น
สองต้นสามสิบหมายความว่าต้นละสิบห้า ใช่
แล้วใส่ไปในยำถุงนึงก็

คือ หลายคนก็ มาแสดง ความเห็นในคลิป ต่าง ค่าหมูยอค่าพริกค่า มะนาวน้ำตา

เขาโพสต์เรื่องของผักแพงอะนะอ่า
ซึ่งหลายท่านก็ให้ความเห็นก็แทบจะตรงกันนั่นแหละ

ผักในไร่ในสวนที่เกษตรกรเขาปลูกเอาไว้มันก็พังเสียหายกันหมด
ผลผลิตมันออกมาน้อย ไหนจะเรื่องการขนส่งที่ลำบากอีก
ว่าน้ำมันแพงอีกใช่ไหมนี่ฮะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ในกรุงเทพเนี่ย
กระทรวงพาณิชย์ก็จะมีคารวาลผักขายราคาถูกให้กับชาวบ้านนะฮะ
ต่างจังหวัดเดี๋ยวรอฟังกันอีกทีนึงนะครับส่วนนี้เป็นตลาดสดในเขตเทศบาลสอง
เทศบาลเมืองอุทัยธานีเราสำรวจร้านขายผักสด
ราคาผักสดหลายชนิดเนี่ยมันขยับขึ้นหมดเลยนะครับอ่าที่นี่นะฮะ
ตลาดสดเทศบาลสองนะครับที่อุทัยธานีนะฮะ
ผักชีขึ้นช่ายกิโลกรัมละสามร้อยเจ็ดสิบตั้งโอกิโลกรัมละสองร้อยสามสิบ
ต้นหอมกิโลละร้อยแปดสิบ ถั่วฝักยาวผักกาดขาวกิโลละร้อยห้าสิบ
กะหล่ำปีกิโลกรัมละร้อยสี่สิบบาท โอ้โห คือมันหลายชนิดนะฮะ
ผลกระทบตอนนี้ก็คือพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งหรือว่าร้านอาหารต่างเนี่ย
ตอนนี้ต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้น คือเราถามพ่อค้าแม่ค้าว่าเอาอย่างนี้จะทำยังไงดีพี่
เพิ่มราคาไหมหรืออะไรยังไงเขาบอกก็คงจะต้องแบกรับต้นทุนกันไปนั่นแหละ
คงไม่ถึงขั้นเพิ่มราคาหรอกอาจจะใส่น้อยบ้างค่ะ
แต่คงไม่ถึงขั้นไปผลักภาระให้กับทางลูกค้าด้วยการเพิ่มราคาก็คงจะต้องประคองสถานการณ์ช่วยกันไปก่อน
อืมแล้วช่วงนี้ลูกค้าอาจจะต้องทำความเข้าใจหน่อยว่าผักมันแพงจริงอย่าขอผักเยอะ